ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าในการหาหลักฐานต่าง
ล่าสุดวันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำกำลังไปตรวจค้นโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครนะครับ
ก็พบหลักฐานสำคัญหลายอย่าง
ที่ไม่ตรงกับเลขที่ไปจดแจ้งไว้กับออยสินค้าก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับ
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
เริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้
หลังตำรวจสอบปากคำหญิงด้วยพริตตี้
ผู้ต้องหาคนสุดท้ายที่ได้รับการประกันตัวและพบว่าโกดังแห่งนี้
เป็นหนึ่งในที่ผลิตสินค้าจำพวกครีม
ที่เอามาหลอกขายให้กับบรรดาเหยื่อที่หลงเชื่อ
ทั้งยังอวดอ้างสรรพคุณว่าเป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ
และมีสารสกัดที่ผลิตจากรกแกะ
แต่แท้จริงแล้วทั้งหมดกลับกลายเป็นเรื่องหลอกลวง
เจ้าของแบรนด์กับกวนครีมและกรอกใส่ขวดที่โรงงานแห่งนี้
ครีมที่อยู่บริเวณรายรอบตัวผมในขณะนี้เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญ

ครีมที่อยู่ด้านหน้าผมลักษณะคล้ายอย่างนี้เนี่ยฮะ

ไม่ได้ผ่านการได้มาตรฐานอะไรใดเลยนะครับ
ก่อนที่จะเอาไปแพ็คเกจจิ้ง
ส่งขายให้กับประชาชนที่หลงเชื่อ
และก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ครับ
ในโรงงานนี้ยังมีขวดและซองครีมที่รอการบรรจุ
ทั้งยังมีเครื่องจักรที่ใช้สำหรับกวนครีม
รวมถึงเครื่องปั๊มที่ใช้ในการกรอกใส่ขวด
แต่ทีมข่าวพูดคุยกับคนดูแล
บอกว่าโรงงานนี้ใช้เป็นที่เก็บสินค้าเท่านั้น
ไม่ได้เป็นพื้นที่ในการผลิตแต่อย่างใด
ที่ผลิตหรือว่าเป็นที่เก็บอะไรยังไงครับ ที่เก็บนะคะ

ค่ะ เก็บอย่างเดียวเลยไม่ไม่ไม่ไม่มีแบบมากวงมากวนมาผลิตของอะไรอย่างเงี้ยไม่มี

ตั้งแต่เรามาอยู่เราเคยเจอเจ้าของไหม

เจอบ่อยไหมเขามาบ่อยแค่ไหน
ก็เดือนหนึ่งก็ฟาจะมาทีก็ครั้งสองครั้ง
ตัวเรารู้ไหมว่าข้างในเนี่ยเป็นสินค้าที่ไม่มีออยไม่มี
อันนี้ไม่รู้เลยครับอันนี้ไม่ทราบเลยครับ

จากการตรวจสอบพบว่าโรงงานนี้ถือครองโดยนายกสิทธิ์วอชิงตัน

ก่อนจะเปลี่ยนการถือครองให้กับคนอื่นเมื่อไม่นานมานี้
แต่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าทั้งหมดไม่มีใบอนุญาตจัดตั้งโรงงาน
รวมถึงยังแอบอ้างเรื่องการหลอกลวงการผลิต
อีกทั้งสถานที่จดแจ้งยังไม่ตรงกับสลาก
ซึ่งถือว่าเป็นเจตนาที่หลอกลวงประชาชนอย่างชัดเจน
ที่นี่เป็นโรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตและก็ไม่มีการผลิตสินค้า
ตามที่ได้จดแจ้งไว้ในผลิตภัณฑ์นั้นแต่อย่างใด
ก็แสดงว่าเป็นการแสดงข้อความจริงอันเป็นเท็จให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็หลอกขายสินค้าให้กับพี่น้องประชาชน
เขาบอกว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยมีคนงานอยู่สี่คน
แล้วก็ทำหน้าที่ผลิตก็เอาของที่ ผลิตมาแล้วเนี่ยมาบรรจุหลอดบรรจุห่อเท่านั้นเองครับ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าโรงงานนี้ไม่ได้ประกอบไม่ได้ขอจดแจ้งนะครับ
แล้วก็ไม่ตรงกับที่ฉลากก็แสดงว่าเป็นโรงงานเถื่อน
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญคือชิ้นส่วนที่อยู่ภายในโรงงาน
ทั้งตัวครีมและเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต ทั้งหมดถูกติดป้ายว่าหมดอายุรอการทำลาย
สิ่งนี้ทำให้สาธารณสุขจังหวัดบอกว่าเจ้าของโรงงานอาจจะรู้ตัว
ทั้งยังรู้ข้อกฎหมายที่ต้องการหลีกเลี่ยง
จึงอาศัยวิธีนี้ตบตาเจ้าหน้าที่
กฎหมายเวลาขึ้นศาลเขาจะอ้างว่า มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ไปถึงมือผู้บริโภค
มันก็จะไม่ประเด็นความผิดมันก็อาจจะไม่มี
เพราะว่าเพราะว่าความผิดตามกฎหมายของเครื่องของพรบทุกพรบของอย.คือจำหน่าย ให้กับผู้บริโภค
แต่พอติดป้ายแบบนี้หมายความว่ามันยังไม่ได้มีการจำหน่าย
ตำรวจเชื่อว่ายังมีโรงงานผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานอีกหลายแห่ง
ซึ่งภายหลังจากนี้ปปงจะเริ่มตรวจสอบเส้นทาง
ทางการเงินของผู้ต้องหาทั้งหมด
และยึดทรัพย์ของเครือข่ายทั้งหมดให้ตกเป็นของแผ่นดิน